ไปดูเรื่องของผู้ชายคนนี้ที่อุดรธานีเมายาบ้าคุณผู้ชมค่ะ

พอคลั่งเสร็จแล้วเนี่ยไปขโมยรถกระบะของช่างที่มาติดตั้งกล้องวงจรปิดอยู่นะคะ
บอกว่าจะขับไปหาแฟนที่กรุงเทพค่ะ

คือพอได้รถแล้วก็ขับรถไปแล้วก็พูดไปแบบนี้ค่ะตลอดทาง

กรุงเทพอาการเนี่ยออกจะคึกขนอง

ดูมีความคึกขนองนะคะเป็นคลิปจากกล้องหน้ารถคันที่เขาขโมยไปนั่นแหละ
ผู้ก่อเหตุคือนายไกรวันผาทองอายุยี่สิบสองปีค่ะ
เสพยาบ้าคุณผู้ชมถึงได้มีอาการแบบนี้นะคะ
แล้วก็ไปก่อเหตุขโมยรถกระบะขับออกไปจากเต็นต์แห่งหนึ่งนะคะ
สาขานาดีที่อุดรธานีแล้วตะโกนบอกจะขับไปกรุงเทพ
ขับไปก็ร้องเพลงไปอย่างอารมณ์ดีอันนี้ดูอีกมุมหนึ่งนะคะ
อันนี้ตอนก่อเหตุคือเป็นรถรถคันนี้เนี่ยเป็นรถของช่าง
ที่เขามาติดตั้งกล้องวงจรปิดตรงนี้ ระหว่างทำงานก็โดน ขับออกไปแบบนี้ค่ะ
นะคะชาวบ้านพนักงานเต้นรถที่อยู่ตรงนี้ก็แตกตื่น
ออกมาดูนะคะบอกรถกระบะถูกขโมยถูกขโมย
ช่วยขับตามกันไปหน่อยเนี่ยค่ะเห็นไหมคะ
คนที่เห็นเหตุการณ์ก็ช่วยกันขับตามไปค่ะ
นี่เป็นภาพเหตุการณ์ตอนที่เกิดขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ
คุณสุจีราเจ้าของรถกระบะที่เป็นคนโพสต์คลิปเนี่ยค่ะ
บอกว่าแฟนของเธอขับกระบะไปทำงานติดตั้งกล้องวงจรปิดให้ลูกค้า
แล้วเสียบกุญแจคาทิ้งเอาไว้เพราะว่าเขากลัวกุญแจจะหล่นหาย
ระหว่างปีนบันไดขึ้นไปติดกล้องวงจรปิดนะคะ
อุปกรณ์ช่างก็เต็มรถอยู่ด้วยก็จอดเอาไว้ที่หน้าออฟฟิศเต็นท์รถ
คนก็พลุกพลาดคือเขาก็ไม่คิดว่าคนเยอะแบบนี้จะมีหัวขโมยอยู่ด้วยนะคะ
แต่ว่ามันก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นคนช่วยติดตามช่วยแจ้งตำรวจ
จนสุดท้ายเนี่ยได้รถกลับคืนมานะคะ
เห็นรถ เนี่ยค่ะไปดูนาทีที่มีการจับกลุ่มกันหน่อยค่ะ
ดักจับเอาไว้ได้ในที่สุดคุณผู้ชมเพราะว่าคนแถวนั้นนะคะครับ
ก็ช่วยกันนะคะขับรถไล่ตามรวมถึงแจ้งตำรวจด้วย
แล้วสุดท้ายก็ควบคุมตัวเอาไว้ได้ในที่สุดนะคะ
นายไกรวันผาทองอายุ ยี่สิบสอง ปี เสพยาบ้าแล้วคึกขนองนะคะ
ก็ขับออกไปจากเต็นต์รถนะคะ
ก็ไปจนมุมเจ้าหน้าที่นะคะตรงสามแยกบ้านเหล่านาดีมุ่งหน้า
ไปจังหวัดหนองบัวลำพู นะคะไปจับได้ที่ทางแยกนิคมสงเคราะห์นะคะ ครับ
ที่กมสิบแปดค่ะเนี่ยค่ะก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะ
ซึ่งเจ้าของรถบอกว่าต่อไปจะไม่ประมาท
ไม่เสียบกุญแจคารถอีกแล้วขอบคุณทุกท่านเลยที่ช่วยกันจนสามารถ
จับผู้ก่อเหตุได้อย่างเร็วมากเลยค่ะ
คือเขาลักษณะขับรถมือเดียวแล้วก็เอามือพาดกับ
กระจกแล้วก็ชูสองนิ้วว่าจะไปกรุงเทพแล้วจะไปกรุงเทพแล้วอย่างที่คลิปออกอย่างเงี้ยค่ะตอนแรกเราก็ไม่อะไรก็เลยว่าเออลองลองเอากล้องหน้ารถมาดูซิว่ามันพูดอะไรยังไงบ้าง
เห็นไหมคะคือก็ยังคุยกันไม่รู้เรื่องนะเขาบอกพูดจา
ไม่รู้เรื่องแล้วพูดตลอดเลยว่าจะไปหาแฟนที่กรุงเทพ
ถอดเสื้อผ้าแล้วที่เห็นพนมมือนั่นคือสวดมนต์นะ

ก็เลยคือจากตรงนี้แหละที่ตำรวจบอกว่า

ก็คือคงจะเมาแล้วก็ไม่ได้สตินะคะ
ข้อหารักทรัพย์และเสพยาเสพติดประเภทหนึ่งโดยผิดกฎหมาย